สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงสงกรานที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยของเรามีฝนตกชุกนะคะ
เกือบทั่วทั้งประเทศค่ะคุณผู้ชมตอนเช้าเนี่ยแดดออกนะคะ
แต่พอบ่ายไปแหมฝนเริ่มตกนะคะประเทศไทยนะคะหลังจากนี้
หลังจากสงการไปฝนจะกลับมาเยือนอีกรอบค่ะ
คุณผู้ชมคะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานฝนกลับมาตกหนักอีกรอบนะคะ
เพราะฉะนั้นฝนจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
กับมีลมกระโชกแรงค่ะแล้วก็มีลูกเห็บตกร่วมด้วยนะคะ
เตือนพื้นที่รุ่มต่ำนะคะเร่งเก็บข้าวของไว้บนพื้นที่สูง
ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่เช่นเดียวกัน
วกกับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกร่วมด้วยค่ะคุณผู้ชม
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศา คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนมากกว่าฝั่งอ่าวไทยนะคะ
ประมาณร้อยละสามสิบถึงหกสิบของพื้นที่
จุดใดไม่มีฝนเนี่ยค่อนข้างร้อนนะคุณผู้ชม
ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ

ใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ตรวจสอบอากาศอย่างใกล้ชิดนะคุณผู้ชม

ลมเนี่ยจะแรงนะคะอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า องศาค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ดิฉันจะพาไปที่ประเทศอังกฤษค่ะ
ชมความสวยงามของดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิกันค่ะ
ที่ประเทศอังกฤษนะคะเตรียมจัดเทศกาลดอกไม้ค่ะ

มีสีสันสวยงามแบบนี้นะคะปกคลุมไปทั่วบริเวณค่ะ
ซึ่งดอกทิวเลียบเนี่ยถือเป็นดอกไม้ที่มีสีสันสวยงาม
และขึ้นชื่อว่าเป็นดอกไม้ประจำฤดูใบไม้ผลิค่ะ
ปีนี้เนี่ยดอกทิวลิปได้บานก่อนกำหนดนะคะ
เพราะว่ามีสภาพอากาศที่อุ่นนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ